ธีที่เราต้องไปดูเป็นพิธีของชาวเหนือล้านนาในสมัยโบราณ
งั้นเดี๋ยวเล่าเรื่องพิธีชาวเหนือล้านนาให้ฟังก่อน
เขาบอกว่าถ้าเกิดว่ามีคนทำของหายหรือเจ็บไข้ได้ป่วยโดยที่ไม่ทราบสาเหตุนั้น

ทำไมทำซาวอย่างเงี้ย มันเป็นการตีกลองสะบัดชัย ตุ้ม อย่างงี้ดูขลังเหมือนกันนะคุณนะแต่บางคนมองเอ๊ะทำพิธีอะไรท่องคาถาอะไร ตกใจอะสิ
วดอะไรตรงแถวหม้อแบบนี้นี่คือการทำพิธีผีย่าหม้อนึ่งเป็นพิธีกรรมทำนายทายทักที่มีมาแต่โบร่ำโบราณ
ของทางล้านนาสืบทอดกันมานับร้อย
พิธีนี้เขาจะใช้ในการถามถ่ายเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับตัวเอง
อย่างเช่นของหายอาการเจ็บไข้ได้ป่วย
หรือแม้กระทั่งทำนายอนาคต

สิ่งของสำคัญที่ของของเขาเนี่ยมันหายไป
เขาก็เลยมาทำพิธีนี้ตามความเชื่อ
คุณเคยไหมเวลาของหายแล้วคุณอยากได้คืน
ขอให้เจอใช่ไหมคล้ายกันแบบนี้ค่ะ
อันนี้เขาจะใช้อุปกรณ์ในการนึ่งข้าวนะคะ

แล้วมีดอกไม้มีเทียนมาประกอบพิธีทำนาย

ถ้าหากทายถูกปั้นข้าวเหนียว
แกว่งไปแกว่งมาแบบนี้คุณดูมือเขานิ่งนะ
มือเขานิ่งแต่ข้าวเหนียวแกว่ง
ถ้าหากไม่ถูกข้าวเหนียวจะนิ่งไม่แกว่งไกล
แล้วพิธีนี้ชาวล้านนาเขาเชื่อกันว่า
มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือผีย่าหม้อนึ่งนี่แหละ
มาบอกเราในสิ่งที่เราอยากจะรู้
ถ้าเกิดว่าเราจะได้ของคืนนะ
ขอให้ข้าวเหนียวเนี่ยแกว่ง
แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้คืนมันหายแล้วหายไป

ก็คือเป็นที่พึ่งทางใจแบบหนึ่งนะคะ
เป็นพิธีกรรมตามความเชื่อส่วนบุคคล
วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ
แล้วก็ขอให้ของที่หายไปได้คืนละกันค่ะ